คนเยอะมากที่วัดกลางพระอารามหลวงที่จังหวัดบุรีรำ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า

เทศบาลเมืองบุรีรำมูลที่สว่างจัญญาธรรมสถานบุรีรำ

ในการวางแผนจัดกำลังร่วมกันในการดูแลความเรียบร้อย

ฉบับเช้าวันนี้นี่แหละครับที่ยังคงพาดหัวใหญ่
แล้วก็ยังคงมีภาพบรรยากาศของ งานที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
แล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่สองแล้วของการสวดพระอภิษฐรรมนะครับ
โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้อำนวยความสะดวกด้านจราจร
การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน

การจากไปของพระเอกหนุ่มในครั้งนี้อย่างเต็มที่ครับ
ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำกล่าวด้วยว่านะครับ
จะมีคลื่นมหาชนเดินทางมาร่วมงานศพของคุณปอทฤษฎีเป็นจำนวนมาก
เพราะว่าคุณปอทฤษฎีถือว่าเป็นพระเอกที่มีคนชื่นชอบ
แล้วก็คนในพื้นที่ก็ชื่นชอบรักนะครับชาวบุรีรำรัก
แล้วก็มีแฟนคลับต่างจากทั่วประเทศ

บอกว่าเป็นพระเอกติดดินไม่ถือเนื้อไม่ถือตัว
อีกทั้งปอถือว่าเป็นดาราที่มีแบบอย่างการวางตัวที่ดีในด้านของครอบครัว
ก็เป็นครอบครัวต้นแบบที่ดีนะครับ
คาดว่าจะทำให้ทั้งในส่วนของจังหวัดบุรีรำจังหวัดใกล้เคียง
รวมถึงประชาชนจากทั่วทุกสารทิศไปร่วมไว้อะไรต่อการจากไปของคุณปอ

ซึ่งทางจังหวัดก็ได้เตรียมพร้อมในทุกด้านนะครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่
โดยเฉพาะในงานชาปนกิจที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ครับ

ก่อนพิธีรดน้ำศพที่เกิดขึ้นตอนเวลา สิบหกนาฬิกา
ก็ทางเทศบาลเมืองบุรีรำโดยนายเจษริตกิรติมาศ

นำป้ายคัทเอาท์ขนาดใหญ่และก็ขนาดเล็กจำนวนมาก

ในชุดเสื้อทีมฟุตบอลบุรีรำยูไนเต็ดสีน้ำเงิน

ไปติดตามแยกต่างทั่วเมืองนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสามแยกราชพัฒน์บุรีรำ

โดยนายเจษริตเปิดเผยว่าปเป็นคนบุรีรำ

แล้วก็ชาวบุรีรำนั้นรักแล้วก็ขอร่วมไว้อาลัยด้วย

แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการที่ประชาชนจะทยอยไปแสดงความเสียใจ
กับการจากไปของปทฤษฎีนะครับ
ส่วนที่โรงเรียนบุรีรำพิทยาคม
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่คุณปอทฤษฎีสหวงนั้น

นายบรรณทัศน์วิวัชชัยนะครับผู้อำนวยการ
ก็ได้จัดให้มีพิธีไว้อะไรให้กับปอ
โดยคณะคุณครูและก็นักเรียนได้ร่วมกันนั่งสมาธิ
สวดมนต์อุทิศคุณความดี
ที่สร้างส่งให้ดวงวิญญาณของปอไปสู่พบภูมิที่ดีนะครับ
แล้วก็จะจัดให้มีพิธีไว้อะไรแบบนี้
จนกว่าจะมีพิธีชาปนกิจจัดเสร็จสิ้น
ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้แหละครับ
โดยมีครูอาจารย์ที่เคยสอนแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของคุณปอ

แล้วก็ไว้อะไรต่อการจากไปของลูกศิษย์
ที่เป็นที่รักของทุกคนแล้วก็รุ่นน้องของทุกคนนะครับ

ทั้งนายวิทูลสังคกุลมาลานะครับ
อาจารย์สอนคอมพิวเตอร์นางธัญรัฐธีรัตนอิทธิอิทธิรัตน์นะครับ
อาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็นางพัทรพรวงทอง

ซึ่งล้วนแล้วแต่เคยสอนคุณปอทฤษฎีทั้งนั้น
ก็บอกเสียใจนะครับที่ลูกศิษย์จากไป
โดยที่อายุยังไม่มากนักครับ